ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวสนุกสนานมากเลยทีเดียว

ที่นี่เขาต้องเปิดเพลงนี้เลยของพี่ติ๊กชีโร่

ไปดูว่าลีลาจะเด็ดขาดขนาดไหนครับ
อ้าว
โอ๊ยไม่เรียนหนังสือกันเหรอ

คุณครูไม่สอนนักเรียน

นี่ที่เห็นอยู่นี่ครับ
นี่คือคุณครูของโรงเรียนบ้านตากิม
ตำบลหนองบัวอำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมา

ผู้ปกครองทางบ้านจะตกใจ
โรงเรียนนี้มันเป็นโรงเรียนสอนเต้นหรือยังไง
ลูกฉันมาเรียนเต้นทั้งวันเลย
นี่เป็นกิจกรรมวันส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่ของทางโรงเรียน
เขาก็เลยจัดความสนุกสนานให้กับน้องหนู
รวมไปถึงคุณครูด้วยนะครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าออกสเต็ปลีลากัน

ใช่ครับครูนี่คนนำเต้นเลยครับ
ขึ้นไปเต้นเก้าอี้แทบแตกเลยครับ

เขายังมีกิจกรรมอื่นอีกมากมาย
มีการเล่นเกมแล้วก็มีการประกวดร้องเพลงด้วย

มีจับฉลากค่ะ

อันนี้อะไรอะ

เนี่ยครับไอ้เกมพวกนี้นะมันสร้างความสนุก

อาจจะมีเครียดบ้างอะไรบ้างในปีที่ผ่านมา

มันจะได้เป็นภาพความทรงจำเป็นภาพความประทับใจ
แล้วเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น้องเขาได้เรียนรู้ในการที่จะอยู่ด้วยกัน

ดิฉันรู้แล้วเกมนี้มันเป็นยังไงเป็นไง

เรารีบเอาหม้อมาปิดคุมหัว

เหมือนน้องคนเมื่อกี้ตัวอ้วนหน่อยโดน

เก่งต้องใช้ความเร็ว
โอเซเซโดนแรง
สนานเป็นกิจกรรมที่ทำให้น้องเขามีความสุขนะ

อย่างที่บอกไปนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมครับ

ทั้งช่องทางไลน์แบบนี้ส่งกันมาเนี่ย

บางคนนะผมจำชื่อที่ส่งมาไม่ได้

จิ้มลิ้มปากนิดจิ้มลิ้มปากนิด

ใหญ่โตยังก็กระมัง

หน้าคุณจิ้มลิ้มปากคุณนิดนึงไหน

ปากนิด จมูกนิดเดียว เล็กจมูก เออแล้วหน้า

ไหม ให้คุณผู้ชมถ่ายรูปเก็บไว้

จับแต่หน้าผมเนี่ย ให้คุณผู้ชมถ่ายรูปไว้เชื่อว่าเมื่อกี้น่าจะถ่ายรูปได้ทัน

ชื่นชอบอะไรในรายการของเรา